คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเขาบอกแตกตื่นกันไปหมดเลยนะคะอยู่อยู่
ไปเจอหมอผีชื่อดังคนนึง
ใส่กางเกงในขายใบกระท่อมอยู่ริมถนนนะคะ
ตอนแรกก็นึกว่าเฮ้ยเขาผีเข้าหรือเปล่า
บางทีเป็นผอหมอผีไล่ผีแล้วผีเข้าไหมหรือยังไง
คุณผู้ชมลองดูคลิปก่อนนี่นี่
จำได้ไหมว่าเขาคือใครจำได้ไหมคะ ใคร

โอ้ยคลิปดังปีไหนน่ะ
ตาลือตกบ้านนี่
อยู่ใส่กางเกงในเนี่ยยืนขายใบกระท่อมอยู่ริมถนนอย่างนี้ค่ะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวาน
ผู้สื่อข่าวบอกว่าเนี่ยนายกาดพลภัยร้อวัยห้าสิบปี
หรือที่รู้จักกันในนามตาลือตกบ้าน
ที่มีคลิปในโซเชียลที่แยกไฟแดงในอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ใส่กางเกงในห้อยไม่รู้ลูกประคำหรืออะไร

คือนี่นี่ตำรวจมาแล้วแหละมานี่เลยตำรวจเรียกเลยตะลือมานี่เลยมานี่เลย
คือตอนแรกไม่มีใครจำได้ว่าเขาคือตะลุงตกบ้าน
จนถูกจับไปเรียบร้อยนั่นแหละถึงได้รู้ว่าเอ้านี่คือตะลือหรอกเหรอ
เขาเปิดใจให้ฟังนะเขาไม่ได้คลุมคลั่งเขาไม่ได้ผีเข้า ฮะ

เขาบอกแบบนี้เลยก่อนอื่นผมขอขอโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจและสังคมก่อนยกมือไหว้
ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการขอโทษตำรวจที่ทำให้วุ่นวาย
ผมคิดแค่อยากจะขายของเพราะขายใบกระท่อมอยู่ที่บ้านรายได้มันไม่ดี
เห็นคนแรกขายพวงมาลัยตามแยกก็เลยอยากจะมาขายด้วย
ส่วนที่สวมกางเกงในตัวเดียวมาขายเนี่ย
ผมไม่ได้คลุ้มคลั่งอะไรหรอกแต่แค่คิดว่ามันน่าจะเป็นจุดขายอะ
คือถ้าแต่งตัวธรรมดามาขายก็ไม่มีใครสนใจไง
อันนั้นเข้าใจได้แต่ใครแนะนำพี่ให้พี่นุ่งกางเกงในตัวเดียวมาขาย
คิดเองคิดเองว่ามันคงจะสะดุดตาดี
สะดุดแหละแต่ว่ามันก็ไม่ชวนซื้อไหม
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะ
หลักเลยคืออยากขายอยากหาเงิน
แต่พอถูกตำรวจจับเขาก็ถูกเปรียบเทียบปรับเป็นเงินห้าร้อยบาท
ข้อหาก่อความวุ่นวายและกระทำอนาจารย์
ก็ยกมือไหว้ตำรวจขอโทษขอโพยสังคมแล้วก็ตำรวจกันไป
ก่อนอื่นต้องบอกว่าต้องต้อง ขอโทษนะฮะเจ้าหน้าที่นะฮะที่ทำให้วุ่นวายนะครับ
เพราะว่าตรงนี้เป็นการที่ว่าผมต้องการขายของนะ
อยากจะขายผมผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี
แล้วผมขายกระท่อมที่บ้านนะ
ถามว่าขายมันขายไม่ค่อยได้ผมก็เลยว่าหาจุดขาย

เขาขายพวงมาลัยกันที่แยกไฟแดง

แล้วขายถ้าเดินขายคนมันก็จะไม่มองไม่ซื้อไม่อะไรอย่างนี้ผมลองดู
อีกอย่างหนึ่งผมไม่คิดว่ามันจะวุ่นวายขนาดนั้นนะครับ
ก็เลยถามว่า ให้เหลือกางเกงตัวเดียว

คิดผมแค่นั้นเองผมผมผมพูดตรงว่าผมคิดแค่นั้นว่ามันทนแดด แม่งทนแดดจริงไม่เลยถอดเสื้อผ้าแม่งขายอ่างเงี้ย
ให้เห็นว่ากินแล้วมันสู้แดดได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กะขายตรงนั้น
นี่ไงคือเขาอยากให้เห็นว่าเนี่ยกินแล้วสู้แดดได้มันทนแดด
ก็ไม่รู้นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จักตาลือตกบ้านนะคะ
คือเขาเนี่ยเป็นที่โด่งดังในโลกออนไลน์หลังไปท้าพิสูจน์ผี ยี่สิบหก พฤศจิกายนปีที่แล้วอะค่ะ
โรงงานร้างแห่งหนึ่งแล้วเหยียบพื้นไม้ตกบ้าน
นี่คือที่มาของชื่อตาลือตกบ้าน ตาลือตกบ้าน